ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำนะครับมีเหตุระทึกเกิดขึ้นในธนาคารธนาคารหนึ่งนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปนะครับไปถึงก็จุดไฟเผาพวกใบฝากใบถอนเงิน
จุดอย่างนั้นเลยนะ โอ้ช่วยกันวุ่นแล้วฮะเอาไปดูนะ โอ้โห
เออมีดเก็บไว้ก่อน
ครั้งแรกเขามานั่งเนอะทีนี้เขาจุดเลยค่ะ
นี่ฮะตอนพยายามไล่จับกันนะครับรอปภกับตำรวจนะฮะ

ก็เลยไม่มีเหตุวุ่นวายอะไรมากกว่านั้นนะครับ
ธนาคารออมสินสาขาน้องกี่บุรีรำนะครับ

สพนกี่ก็นำตัวผู้ชายคนนี้

ก็พบว่ามีอาการทางจิตประสาทนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็แจ้งครอบครัวให้มารับกลับบ้านไปเพราะว่าทางแบงค์เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
ไม่แจ้งความเพราะว่าไฟ มันยังไม่ได้ลุกไหม้เสีย หายอะไร เรียกนะคะ ตำรวจ
จับกันทันนะครับแล้วก็เห็นว่ามีอาการทางจิตประสาทด้วย
คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราวันนี้

คือช่วงที่ทำรายการอยู่ ทำรายการฝากถอนให้ลูกค้าอยู่
มีคนเผาไฟอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งทางเราก็ยังไม่ทราบเพราะว่า
เห็นแค่ช่วงลูกค้าเขานั่งลงนึกว่าลูกค้าเป็นลมค่ะ
ก็เลยเดินอ้อมไปดูทีนี้ก็จะมีเหมือนเปลวไฟลุกขึ้นค่ะ
ก็จะมีพี่พนักงานนะคะกระโดดเข้ามาช่วยช่วยดับไฟ
ทีนี้ก็จะมีตำรวจรักษาการเข้ามาช่วย ตกใจไม่ได้ชุลมุนนะคะ
ก็ลูกค้าที่นั่งรอเขาก็เหมือนไม่ได้ตกใจมาก
ก็แค่บอกแค่ว่าไฟไหม้เฉยค่ะ
เราไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะครับอยู่ที่ตะบนทุ่งกระเด็นอำเภอหนองกี่นะครับ
ก็ได้คุยกับคุณป้านะป้าเขาก็ยืนยันว่าหลานชายเขามีการทางจิตประสาทจริงนะครับ
เป็นมาประมาณสามปีแล้ว ก็หลังจากที่ภรรยาที่อยู่กินด้วยกันมีลูกกันคนนึงเนี่ย
ได้ทิ้งเข้าไปนะครับก็เลยมีปัญหากระทบกระเทือนทางจิตใจ
มีเมียคนหนึ่งเริ่มต้นเนอะมีลูกคนหนึ่งอยู่ด้วยกันมาสองปีมีลูกคนหนึ่ง
ทีนี้แฟนไปกรุงเทพมีผัวใหม่ ทีนี้แกก็เริ่ม
เสียอกเสียใจแล้วก็เป็นมาเรื่อยเรื่อยเขาไม่เอาเราคืนผู้หญิง
อยู่ธรรมชาติแบบอยู่ปกติเงียบนะ

ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า น่าก็น่าจะเป็นจากเรื่องการไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ

ไปถอนเงินเจ็ดหมื่นจากบัญชี
เพื่อซื้อที่ดินสองงานแล้วก็โอน ให้แม่เนี่ยซื้อ

ทีนี้ช่วงนี้ขาดยาไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
จังหวะมาดูสมุดบัญชีของตัวเองเอาเงินหมด
แต่ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนถอนแล้วก็ให้แม่ไปซื้อที่ดิน
ซื้อที่นะครับก็กะว่าจะเป็นเป็นสมบัติของของเขานั่นแหละ
แม่ก็จะให้นะครับเป็นเงินของเขานะครับ
ก็ไปโอนน่าจะประมาณไม่ถึงสองเดือนนะครับ
ลักษณะเขาก็มีอาการจิตเวทกินยาประจำน่าจะขาดยา
แล้วพออยู่ดีก็น่าจะเครียดหรืออะไรไม่รู้ครับ
มาดูเงินในบัญชีน่าจะไม่เห็นตังค์ในบัญชีนะ
ดูท่า ก็น่าจะเครียดอะไรลักษณะนี้คิดว่านะครับ
ทรัพย์สินของแบงค์ไม่มีอะไรเสียหายนะครับก็เลยไม่ได้แจ้งความนะครับ
ส่วนทางผู้ก่อเหตุญาติญาติก็รับตัวแล้ว ส่งไปรักษาต่อนะฮะ
เพราะว่ามีอาการทางจิตประสาทนะฮะ